ค่ะและแน่นอนนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีน
หลายคนอยากจะเสริมสิริมงคลกลับไปไหว้สารเจ้า
แต่บางคนเนี่ยเป็นปีแก้ชงใช่ไหมปีชง
ก็ต้องไปแก้ชงกันหมอไก่แนะนำเราแล้วนะคะว่า
หลังจากตรุษจีนนี่แหละไปแก้ชงได้เลย
ใครจะไปแก้ชงแนะนำที่นี่อุดรธานีค่ะ
ไปไหว้สารเจ้าปู่ย่ากันค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่หน้าสารเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชม
ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากค่ะ
ก็พาครอบครัวพาลูกพาหลานสวมใส่เสื้อสีแดง
นำเครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้ที่สารเจ้าปู่ย่าแห่งนี้
ซึ่งที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นที่ที่ชาวอุดรนั้น
ให้ความเคารพนับถือก็จะมากราบไหว้กันเพื่อขอโชคขอลาบ
เนื่องในวันปีใหม่ปีหมูทองของชาวจีนเรียกได้ว่ามากันอย่างเนืองแน่น
นี่เครื่องเส้นไหว้มากันเต็มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูเป็ดไก่ผลไม้
จัดมาให้ครบตามความเชื่อของชาวจีนนะคะ แต่นอกจากจะได้มาขอโชคขอลาบกันแล้ว
ทางศาลเจ้าปู่ย่าเขาก็ได้จัดพิธีแก้ชงเสริมดวงกันอีกด้วย
ซึ่งเป็นตามความเชื่อของชาวจีนนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือปีหมูทองนี้
ผู้ที่เกิดปีดังต่อไปนี้จะต้องมาทำพิธีแก้ชงแก้ปัญหาอุปสรรคที่จะทำให้ชีวิตไม่ราบรื่น
ซึ่งก็ได้แก่ปีขาน ปีมะเสง ปีวอกและปีกุล อ่า โอ้ปีกุลด้วย
หมอไก่แนะนำไปแล้วนะคะว่าปีมะเสงเป็นปีชง
แต่ปีอื่นจะได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นทั้งสี่ปีที่ว่ามา
สามารถไปแก้ชงให้ชีวิตดีขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา
มีความไม่ราบรื่นทำพิธีแล้วก็จะทำให้เรามีความสบายอกสบายใจ
ทำให้เรามีพละกำลังมีจิตใจดีในการต่อสู้ในการทำงานชีวิตก็จะดีขึ้นได้นะคะ
ซึ่งใครที่อยากจะไปนะคุณผู้ชมสารเจ้าปู่ย่าอยู่จังหวัดอุดรธานี
เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถไปกันได้ตั้งแต่ช่วงนี้แหละไปตามความสะดวกเลย
ไปเช้าไปเย็นไปกลางวันเนี่ยเขาจะมีป้ายแนะนำบอกเลยว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรกันบ้าง
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่อุดรธานีเห็นไหมสารเจ้าที่อุดรธานีก็ใหญ่เหมือนกันนะ
แล้วก็มีคนแห่แหนไปเยอะแยะมากมายพาลูกพาหลานพาครอบครัวไป
ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความเป็นสิริมงคลสบายอกสบายใจ
ให้เรามีพละกำลังในการไปทำงานไปสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จต่อไปเนาะ
แต่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งไลน์มานะคะบอกว่าวันนี้เที่ยงนี้เอาของไหว้มาทำเป็นอาหาร
ทำเป็นกับข้าวทานกันมีทั้งไก่ผัดขิงเป็ดตุ๋นมะนาวดอง
ไก่น้ำแดงอะไรเป็ดย่างน้ำแดง แต่ละเมนูต้มจับฉ่ายใส่หมูสามชั้นอะไรอย่างนี้

แต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
บ้านอยู่แถวไหนครับคุณผู้ชมฮะไปฝากท้องได้ไหมครับขอไปทานด้วยคน